เส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะฮะอยู่กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
กรณีสารปกครองกลางสั่งเพิกถอนใบสั่งจราจรย้อนหลังตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกหก นะฮะ
เหตุไม่ได้แจ้งให้ทราบถึงสิทธิ์และโอกาสที่จะโต้แย้ง
ขณะที่ตำรวจเองก็เตรียมยื่นอุทธรณ์ในเรื่องนี้นะฮะ
ติดตามรายละเอียดได้จากอาจารย์สุภาพมาวิเคราะห์ให้ฟังสวัสดีอาจารย์นะครับ

ข่าวใหญ่วันนี้ ไม่เฉพาะเมืองไทยหรอกครับ

ข่าวที่กลุ่มฮามาสปาเลสไตน์โจมตีอิสราเอลคนเจ็บคนตายไปหลายร้อย
แล้วต่อมาอิสราเอลก็เอาคืน
บุกถล่ม ก็มีคนเจ็บคนตายไปหลายร้อย
ข่าวนี้มันไม่ใช่ข่าวไกลตัวเพราะว่าคนไทยล่าสุด เสียชีวิตไปสิบสองคน
คนที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นส่วนใหญ่ไปทำภาคการเกษตร
ตอนนี้ทั้งทางการไทยทั้งนายกรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง กำลังให้
ช่วยเหลือกันอยู่ฉะนั้นท่านผู้ชมต้องติดตามก่อติดข่าวนี้
ที่ผมหลบเอาเรื่องมาขีดเส้นใต้วันนี้
เป็นเรื่องใกล้ตัวเรื่องของคนที่ได้รับใบสั่ง ว่าทำผิดกฎจราจร
แล้วถ้าไม่ไปจ่าย พอถึงรอบต้องไปต่อทะเบียนภาษีป้ายภาษีประจำปี จะโดนปรับเท่านั้นเท่านี้
เรื่องนี้มันเป็นยังไงล่ะครับ
มีคนไปฟ้องสารปกครองครับ
ศาลปกครองกลางพิพากษาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาที่ผ่านมา
ให้พบตรที่เป็นผู้ถูกฟ้องเนี่ย
ถอนประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติฉบับนี้
แล้วให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่ออกประกาศด้วย

ตอนนี้ก็ต้องคอยฟังว่าพบตรจะยื่นอุทธรณ์
ต่อสารปกครองสูงสุดไหม
ประเด็นนี้เราควรจะคิดยังไงครับ
เพราะว่ามีคนบอกว่าจริงแล้วก็

แก้ปัญหาคนที่ทำผิดกฎจราจรได้ระดับหนึ่ง
เพราะว่ามีหลักฐานการกระทำความผิดชัดเจน
แต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่เป็นอดีตนายตำรวจเก่า
ท่านมองว่าท่านไม่เห็นด้วยกับมาตรการที่สตชประกาศออกมา
พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร
เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับพันธเอกวิรุธครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับคุณบุ๊คคุณชมพู่แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
ทำไมไม่เห็นด้วยกับประกาศที่ว่านี้ครับ
ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะครับมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ
มันเป็นเรื่องที่จริงจะต้องมีผู้รับผิดชอบในการออกประกาศที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ตามคำพิพากษาของสารปกครองกลาง
ความจริงเรื่องนี้ก็พูดกันมานานผมก็ทักท้วงมานานนะฮะเป็น
เป็นสิบสิบปีแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะก่อนที่จะมีการออกประกาศในปีหกสามเนี่ย นะฮะครับ
คือการกำหนดค่าปรับตายตัวนะฮะคือพบตรเนี่ยไปกำหนดไว้เลยนะฮะ
ข้อหานี้ปรับเท่านี้ข้อหานี้ปรับเท่านี้คือเป็นการกำหนดค่าปรับล่วงหน้า
แล้วไปตัดอำนาจเจ้าพนักงานในการใช้ดุลพินิษฐ์นะฮะ
ให้เหมาะสมกับพฤติการของการกระทำผิดนะครับซึ่งมันจะเป็นธรรมกว่า
เช่นเจตนาไม่เจตนาอาจจะว่ากล่าวตักเตือนได้นะครับ
หรือว่าบางคนอาจจะทำซ้ำอะไรก็แล้วแต่ก็จะปรับหนักขึ้น
ดูพินิษฐ์เจ้าพนักงานนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะเขาอยู่หน้างาน
เขารู้ว่าผู้กระทำผิดแต่ละคนเนี่ยนะฮะบางคนเป็นคนยากจนควักสตางค์ออกมา
บอกปรับแปดร้อยสี่ร้อยฟักดังมามีห้าสิบบาทก็ไม่สามารถจะปรับห้าสิบบาทได้
แรงจูงใจในเรื่องการมีส่วนแบ่งนะฮะจากเงินค่าปรับอาจารย์สุภาพครับ
ไอ้ที่แบบที่ทำกันอยู่เนี่ยก็จะมีค่าปรับราคาเดียวเช่นว่าแซงในที่ห้ามแซงปรับเท่านั้น
ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดปรับเท่านั้น
อันนี้ราคาเดียวไม่ไม่ต้องใช้ดุลยพินิจท่านมองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปตัดดุลพินิษฐ์ของเจ้าพนักงาน
ที่จะพิจารณาตามพฤติการของการกระทำผิดและสถานะของบุคคล
อาจารย์สุภาพลองคิดดูสิครับว่ายะโสธรก็บอกให้ปรับสี่
ไม่มีก็ต้องปรับสี่ร้อยภูเก็ตก็ปรับสี่ร้อย
ฐานะเศรษฐกิจมันต่างกันนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ของเดิมเนี่ยมันดีแล้วนะครับนะฮะคือทางตำรวจเนี่ย
ทางตรเนี่ยเขาไม่ได้ไปแทรกแซงในอดีตตั้งแต่ไหนแต่ไรเดิมเนี่ยนะฮะ
คือการปรับก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนและเจ้าพนักงาน
ที่จะใช้ดุลพินิษฐ์ไปตามความเหมาะสม
ตรงนี้ไว้นะฮะจนกระทั่งถึงขนาดมาออกเป็นประกาศ
อย่างที่ถูกฟ้องนี่แหละครับ ครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
ของเดิมเนี่ย ได้ใบสั่งแล้วไม่ไปจ่าย
แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ของใหม่เนี่ย
ที่เพิ่งที่เพิ่งเชื่อมข้อมูลกันเนี่ย ถ้าไม่ไปจ่าย
ถึงเวลาต่อทะเบียนจะไปต่อเองหรือไปฝากเขาต่อ

อันนี้ก็คนก็มองว่าเอ๊ะก็ก็น่าจะมีตรรกะมีเหตุผลที่สมควรอยู่นะท่าน

เรื่องคนจะไปเสียภาษีก็มีหน้าที่ต้องรับนะฮะชำระภาษี
ส่วนเขาจะทำความผิดนะฮะกฎหมายจราจรที่ยังไม่ได้ไป
ถูกดำเนินคดีหรือไปจ่ายค่าปรับก็ว่าไปตามกฎหมาย
ตำรวจจะต้องพัฒนาระบบงานและขีดความสามารถ
ในการดำเนินคดีขึ้นมาไม่ใช่ไปใช้วิธีไปบล็อกนะฮะ
การเสียภาษีซึ่งมีความพยายามทำแบบนี้มานานแล้วนะฮะ
แต่ว่าทางกรมขนส่งเขาเขาไม่เล่นด้วยนะฮะเพราะเขาถือว่ามันคนละประเด็นกัน
จนกระทั่งมีการออกประกาศคอสชนะฮะตอนยึดอำนาจเนี่ยถึงเอามาออกประกาศคอสช.
ว่า ไม่ให้ออกนะฮะหลักฐานการเสียภาษีให้ออกไปชั่วคราว
ก็ใช้วิธีเหมือนบีบคันประชาชนนะฮะให้จำเป็นต้องไปจ่าย
แล้วก็มากำหนดค่าปรับตายตัวหน้าตาเดียวกันทั่วประเทศ
มันเหมือนเป็นการกำชับกำหนดค่าปรับไว้ล่วงหน้าเลย
โดยยังไม่รู้เลยว่าคนทำผิดแต่ละคนเนี่ยมีพฤติการการกระทำความผิดอย่างไร
มันไม่ถูกหลักตามที่สารปกครองวินิจฉัยไว้ล่ะครับ ครับ
ทีนี้จากนี้ไปเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด
ท่านคิดว่าเหตุผลเชิญครับ
จริงมันไม่ควรอุทธรณ์หรอกครับเพราะว่ามันชัดเจนนะฮะ
คำพิพากษาสารปกครองเนี่ยเขาวินิจฉัยไว้สองประเด็นนะฮะ
ประเด็นแรกเรื่องไม่ได้แจ้งให้ทราบถึงสิทธิในการโต้แย้ง

แต่ประเด็นสำคัญก็คือกำหนดค่าปรับตายตัวเนี่ย
ไว้ล่วงหน้าเนี่ยมันไม่ชอบนะฮะ

อันนี้ชัดเจนถ้าผมเรียนเลยนะฮะว่าอุทธรณ์ไปนะฮะ
แล้วถ้าเกิดสารปกครองสูงสุดชี้ว่าเป็นไปตามนี้นะฮะ
ตามที่อุทธรณ์หมายความว่าชอบเนี่ยนะฮะ
ระบบความยุติธรรมนี่พังเลยนะครับอาจารย์
อืมอืม อืม ครับ ศาล ปกครองสูงสุดก็จะพังด้วยนะครับ
ผมผมนึกออกแล้วอย่างสมมุติว่า
ข้างๆห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย
มันจะมีที่เจอกันมากก็คือว่า
ไปแซงเข้าไปในเลนที่ยูเทิร์น
แล้วคนที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ย
เขาไม่รู้ เขาคิดว่าเข้าได้แซงได้

เจอข้อหาปรับห้าร้อยบาท
เพราะว่าไปเข้าช่องทางที่ไม่ควรจะเข้าว่าอย่างนั้นเถอะ
เขาก็ไม่รู้ แต่ถ้าเปิดโอกาสให้เขาชี้แจง
เขาบอกอ๋อผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัดครับ

แล้วผมไม่รู้จริงว่าเลนนี้เนี่ย
เข้าไปช่องนี้ไม่ได้ต้องไปเข้าอีกเลนหนึ่ง
ไอ้อย่างนี้เนี่ยอย่างที่ท่านว่า
ควรจะต้องฟังว่าเออเขาเจอยังไง
ถ้าอย่างนั้นแทนที่จะปรับห้าร้อย
เอาสองร้อย

ใช่ครับหลักมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
การปรับเนี่ยต้องปรับตามพฤติการของการกระทำผิดนะฮะ
ในข้อหานั้นพฤติการมันต่างกัน
บางคนเจตนาบางคนไม่เจตนานะฮะ
แต่พรบจราจรแม้ไม่เจตนาก็เป็นความผิดนะฮะ

แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีเรื่องของความจงใจ
มีพฤติการนะฮะบางคนเป็นอะไรอาจจะเอ่อ
เป็นคนขับรถต่างจังหวัดมาหลงทางมาอะไรก็แล้วแต่

เข้าช่องไม่ถูกว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ประกาศอันนี้แบบล็อกไว้เลยว่าต้องปรับเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ
ไอ้ที่ทำผิดมากกว่านี้นะฮะ
รุนแรงกว่านี้ก็ก็กลายเป็นว่ามาปรับในอัตราเดียวกันหมด นะฮะ อืมอืม ฮะ

ครับฉะนั้นนี่คือเหตุผลของพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร
ที่บอกไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้เหมือนที่ศาลปกครองกลางตัดสินออกมา ครับ

วินิจฉัยของสารปกครองกลางเนี่ยถือว่ามีเหตุผลมากเลยนะครับนะฮะ
มีเหตุผลมากและเป็นหลักความยุติธรรมนะฮะที่ชี้เนี่ย
ประเด็นเรื่องไม่สิทธิในการโต้แย้งนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่เรื่องใหญ่คือคุณไปกำหนดค่าปรับตายตัวเนี่ยทั่วประเทศ

ตามพฤติการแต่ละคนละคน ที่แตกต่างกัน ครับฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกที่รับต่อทะเบียน ก็ไม่ต้องไป ไปปรับสำหรับ คนที่ค้างใบสั่ง แล้วยังไม่ได้จ่ายก็ให้

ก็ต้องทำตามคำสั่งคอสชนะฮะ
ก็ถ้าเขามาแล้วยังมีค่าปรับค้างอยู่นะฮะ
ก็ออกไปนะเพราะว่าแม้มันจะไม่ชอบนะฮะ

ไม่ชอบด้วยหลักความยุติธรรมนะฮะ

ก็อาจจะมีคนการฟ้องกันในอนาคตก็ต้องว่ากันไป
คุณผมมาชำระภาษีแล้วคุณไม่ออก
หลักฐานที่ถูกต้องให้ให้เราได้อย่างไร

แต่ว่าเคยมีคำสั่งคอสชว่าให้ออกใบชั่วคราวไว้ตอนนี้
ครับเอาละนี่เป็นเรื่องที่คนทั่วไปก็ติดตามอยู่

ตอนนี้คนได้รับใบสั่งนะฮะโทษฮะ
ครับ ก็ทำอย่างเดียวครับคือใช้วิธีอุเบกขาครับอาจารย์สุภาพครับ

อุเบกขาครับ เอาเอาเอา
ได้ครับขอบพระคุณมากครับพันตำรวจวิรุธครับ

นี่คือเรื่องที่ใกล้ตัวคนทั่วๆไปที่เจอใบสั่งอยู่ตอนนี้
จะได้รู้ว่าอ๋อ ตกลงว่าไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไร
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ